ยังอยู่ที่เรื่องของพระนะคะทีนี้เป็นพระเต้น

พระเต้น จริงๆอ่าอ่าสงสัยไปดูพร้อมกันค่ะพระเต้น
หลวงพี่เอวดีเหมือนกันเนาะแต่ประเด็นคือหลวงพี่ทำอะไรอยู่ก่อน อันนี้แต่ อ๋อ
ตัวเป็นพระหรือเป็นพระจริงเนี่ย คุ้มไหมคะ worth it ไหมอย่างเงี้ย
Worth it ค่ะ เพลงเพลงเนาะ ยุคเราเราเนาะ เพลงในผับอะ เพลง อ่า อ่าอ่าคือแต่งตัวแบบเนี้ยเป็นอย่างอื่นไม่ได้อ่าถ้าพูดถึงนะ ถ้าพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอก ก่อนจะไม่ได้ ตรวจ สอบนะ เอา เห็น แวบ แรกก็อ้าว
พระสงฆ์ อ่าพระสงฆ์แหละถ้าจะเหลืองจะส้มมาขนาดนี้นะคะ
แต่มีการเต้นยักย้ายสายสะโพกและคนที่ถ่ายด้วยก็นั่งหัวเราะไปด้วย
คลิปนี้ถูกแชร์ออกมาในเพจแชร์ภาพนี้โดยไม่มีเหตุผลนะคะ
แล้วก็ตั้งคำถามว่าได้ด้วยเหรอหลวงพี่

คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์เยอะเลยไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
ตำหนิพฤติกรรมว่าไม่เหมาะสมบางคนแซวนะบอกว่า
หรือว่าหลวงพ่อนั่งสมาธิแล้วลมปราณแตกซ่านก็เลยลุกขึ้นมาออกกำลังกายหรือเปล่า
เอาตรวจสอบให้หน่อยนะคะเพราะว่าข้อมูลที่แชร์ออกมายังไม่ได้ระบุว่าเกิดขึ้นที่ไหน
วัดไหนจังหวัดไหนตำบลไหนอำเภอไหนนะคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโดนตัวไหนมานะคะ